เมื่อวานนี้ใครที่ต้องเดินทางใช้เส้นทางบริเวณวัดท่าไม้สมุทรสาครเนี่ย
สังเกตบอกว่ารถติดกันเยอะเลยนะคะบางคนก็ไม่พกไม่พอใจ
นะตอนแรกคิดว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
สืบไปสืบมาทราบว่าที่วัดแจกทุเรียนฟรี
ประมาณกว่าเจ็ดตันหรือคิดเป็นกิโลกรัมเนี่ยก็สักประมาณ เจ็ดพัน กิโลกรัมไม่น้อยนะคะ

ปรากฏว่ารถติดยาวเหยียดเลยนะคะ
ประเด็นรถติดยาวเหยียดเป็นหนึ่งประเด็นแล้วที่คนบ่นกันเยอะ
ประเด็นที่มันงอกออกมาก็คือมีคนมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่แจกทุเรียนฟรีหรอกเพราะอะไร
เพราะว่าคนที่จะไปกินทุเรียนต้องจ่ายทำบุญก่อน๑๐๐บาท
ถึงจะไปเข้าคิวเอาทุเรียนมากินได้
ประเด็นที่สองแล้วรถที่ไปจอดเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเขาคิดค่าจอดรถด้วยนะ
ชั่วโมงละสี่สิบบาทเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นประเด็นให้คนที่ไปบริเวณนั้นเขาก็หยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่อนะคะ
ล่าสุดวันนี้เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ก็คือพระยานวิกรม อาจารย์อุเทนสิริสาโร
เป็นเจ้าอาวาสออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้วนะคะ
คือชี้แจงประเด็นหลักแบบนี้ค่ะสี่เรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกเนี่ยเจ้าอาวาสบอกว่าต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษในความผิดพลาด
เรื่องของความล่าช้าความไม่เป็นระเบียบการจราจรที่ติดขัด
สิ่งที่ขาดตกบกพร่องในการจัดงาน
อันนี้เจ้าอาวาสบอกว่าขอน้องรับความผิดพลาด
และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีจัดอีกนะคะ
ประเด็นที่สองกระแสข่าวที่บอกว่าทางวัดให้จ่ายเงินทำบุญก่อนหนึ่งร้อยบาท
เพื่อแลกกับคูปองแล้วเอาคูปองไปรับทุเรียน
เรื่องนี้เจ้าอาวาสยืนยันเลยนะคะบอกว่าไม่เป็นความจริง
ทางวัดแจกทุเรียนให้ทานกันฟรีไม่มีการเสียเงินทำบุญใดทั้งสิ้น
อันนี้ประเด็นที่สองประเด็นที่สามเรื่องของการคิดค่าจอดรถชั่วโมงละสี่สิบบาท
เรื่องนี้เจ้าอาวาสชี้แจงบอกว่าอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะจริงแล้วเนี่ยทางวัดได้มีการจัดเตรียมสถานที่เรื่องของที่จอดรถให้อยู่แล้ว
แต่แต่อาจจะมีบางคนนะคะไปจอดรถซึ่งเป็นที่ของเอกชนหรือเป็นพื้นที่ของชาวบ้านค่ะ
อันนี้ทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าเอกชนจะมาคิดเงินคุณ
ไม่เกี่ยวกับวัดแล้วนะ ประเด็นที่สี่ส่วนที่บอกว่ามากินแล้ว ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยทางเจ้าอาวาสชี้แจงบอกว่าทางคณะกรรมการการจัดงานเห็นว่า
ถ้าเกิดว่าแจกให้ทีเดียวหมดไปเลยก็อาจจะคนหลังอาจจะไม่ได้ทาน
ก็เลยแจกให้ก่อนคนละหนึ่งภูหลังจากที่แจกหนึ่งภูแล้ว
วนไปรับของแจกอย่างอื่นที่ทางวัดเขาจัดเตรียมไว้ให้
เช่นอะไรบ้างเช่นมะม่วงเช่นไข่ไก่
รวมถึงอาหารประเภทอื่นก็เตรียมให้แบบไม่อั้น
แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยบอกว่าหนึ่งภูเนี่ยมันไม่อิ่ม
วนกลับมาเข้าคิวรอใหม่ได้มารับใหม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
แต่เอาล่ะเบื้องต้นทางเจ้าวาดบอกว่า
จากกรณีที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางวัดก็ขอน้องรับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันว่า
จะจัดงานแจกทุเรียนใหม่อีกรอบ
โดยจะรีบดำเนินการในช่วงฤดูการทุเรียนนี่แหละ
เพื่อแก้ไขความผิดพลาดในรอบที่ผ่านมา
ก็คือนำมาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเนี่ยนะคะ
ประชาชนเองก็จะได้อิ่มอร่อยกันทั่วหน้า
สมกับความตั้งใจที่ได้เดินทางมารอรับทุเรียนฟรีค่ะ
สิ่งที่ขาดตกบกพร่องในการจัดงาน
อาตมาก็ขอน้อมรับความผิดพลาดแล้วก็จะรีบปรับปรุง
เพื่อแลกคูปองแล้วไปรับทุเรียนเนี่ยถึงจะได้ทาน
ว่าวัดยกเลิกแจกให้ เลิกแจกฟรีต้องเสียเงินซึ่งไม่เป็นความจริง
เมื่อกี้บอกบอกเจ้าภาพไปแล้วว่าเดี๋ยวจะขอจัดใหม่และจะขอแก้มือใหม่นะลูก
ก็จะทำให้ดีใหม่แล้วก็จะรีบดำเนินการนะลูก
ให้ญาติโยมได้ทานให้อิ่มให้อร่อยให้สมกับความตั้งใจนะ
โยมตั้งใจจะมาเดี๋ยวพระอาจารย์จะรีบดำเนินการแล้วก็ขออภัย
เพราะว่าเมื่อวานติดภารกิจอยู่ต่างประเทศทำให้ไม่ได้เดินทางมา
จัดเนี่ยเขามีชื่อแคมเปญด้วยนะวัดท่าไม้ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ไม่อั้นไม่อิ่มไม่ต้องกลับผู้เดียว
แต่บางคนยังไม่อิ่มไงก็เลยเกิดเรื่อง
เจ้าอาวาสบอกแล้วนี่ว่าวนต่อแถวใหม่ได้นะคะ
เอาล่ะแต่ว่าบรรยากาศในวัดวันนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่ามีประชาชนบางส่วนนะคะเดินทางมาทำบุญที่วัดตามปกติ
ทางวัดวันนี้ก็นำทุเรียนพันธุ์ต่างกว่า หนึ่งพัน ตัน
ขออภัยกว่าหนึ่งตันมาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ทานฟรีกันอีกแล้ว
แล้วทีนี้นักข่าวของเราก็ไปสอบถามประชาชน

ส่วนใหญ่บอกว่าเมื่อวานไม่ได้เดินทางมา
แต่พอทราบข่าวทางเฟซบุ๊คว่าที่วัด วัดท่าไม้มีการแจกทุเรียนฟรีในวันแรงงาน
เมื่อวานนี้หนึ่งพฤษภาวันแรงงานใช่ไหม
แต่ไม่คิดว่าจะแจกฟรีในวันนี้อีก
พอวันนี้เนี่ยไปทำบุญได้ทานทุเรียนฟรีอีก
รู้สึกดีใจมากทุเรียนที่นำมาแจกก็อร่อยรสชาติดี
หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่ขอแก้มือใหม่นะคะ
อาจจะมีปีละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับการแจกทุเรียนฟรีที่วัดท่าไม้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอปีหน้าแต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นวันไหนนะ

ไปด้วยนะต่อแถวมาสามรอบคุณชอบทานอ่า